คือเรื่องของเขื่อนแตกเนี่ยนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าตามรายงานข่าวบอกว่าจริงๆแล้ว
เขื่อนเริ่มแตกตั้งแต่เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายสองโมงนะคะแล้วก็เขื่อนที่แตก ครับ
เขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยเนี่ยไม่ใช่เป็นในส่วนของเขื่อนหลัก
เป็นในส่วนของเขื่อนย่อยซึ่งก็คือเป็นเขื่อนเล็กปิดช่องเขาที่เป็น
แล้วก็มีน้ำไหลทะลักมาค่อนข้างเยอะมากพอสมควร
เพราะฝนตกหนักคุณภาคภูมิช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกเยอะเลย
ภาคอีสานของเราก็โดนหนักอยู่เหมือนกันนะ
ทีนี้พอท่านได้ทราบข่าวสารเรื่องนี้เนี่ย
หลายท่านวันนี้ติดตามข่าวสารทั้งวันอาจจะเห็นภาพนะฮะ
เป็นบางช่วงบางตอนที่เขาโพสต์อะไรกันก็แล้วแต่แน่นอนว่าต้องมีคำถามตามมา
อยู่จุดไหนยังไงแล้วใกล้ไทยขนาดไหน
เพราะว่าเราก็แหมเราบ้านพี่เมืองน้องเป็นเพื่อนบ้านกัน
ท่านอาจจะคิดภาพถึงขั้นว่าเอาจากชายแดนแถวบ้านเรา
ข้ามแม่น้ำโขงไปถึงลาว แล้วจะใกล้กันขนาดไหนอะไรยังไง
เราไปดูแผนที่กันหน่อยดีกว่าค่ะว่าจุดที่เขื่อนแตกอยู่ตรงไหน
ที่สปลาวเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อย
เป็นแหล่งผลิตพลังงานไฟฟ้าสำคัญทางตอนใต้ของลาว
เขื่อนแตกนะคะจุดที่เป็นวงกลมสีแดงเนี่ยค่ะคือจุดที่เขื่อนแตกนะคะ
ก็น้ำเนี่ยโอ้โหไหลทะลักมา ห้าพัน ล้านลูกบาทเมตร
แต่ว่าถามว่าใกล้บ้านเราไหมถ้าเทียบกับอุบลราชธานี
เราห่างประมาณ๑๙๕กิโลเมตร
อุบลรัชธานีจะมีแม่น้ำโขงอยู่แล้วก็ถึงสปลาว
แต่ว่าแขวงอัตตบือที่เป็นจุดของเขื่อนแตกเนี่ยลึกเข้าไปด้านในนะ
ใช่ค่ะถ้าถามว่าจะกระทบกับบ้านเราไหม
ก็ไม่น่าจะกระทบกับบ้านเรานะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่สปปลาวเขาก็หนักจริงๆอะค่ะคุณผู้ชมคะ
เพราะว่าช่วงเขื่อนที่แตกเนี่ยความยาวสองร้อยห้าสิบเมตรนะคะ
แล้วก็น้ำไหลบ่าตั้งแต่เมื่อวานนี้บ่ายสองนะคะตามเวลาท้องถิ่น
จนถึงตอนนี้ สี่ร้อย ล้านลูกบาทเมตร
แล้วก็คาดว่ายังมีน้ำไหลผ่านเขื่อนที่แตกได้อีกสองร้อยล้านลูกบาทเมตร
หมายความว่าชาวบ้านต้องเตรียมรับมือกับน้ำที่จะไหลผ่านเพิ่มอีกอย่างน้อยเนี่ยสองร้อยล้านลูกบาศก์เมตร
คาดการณ์กันว่าอาจจะหยุดในวันพรุ่งนี้นะคะ
ปัญหานี้เนี่ยกินพื้นที่เจ็ดหมู่บ้านในเมืองสนามไซแขวงอัตตปือ
ก็เป็นลักษณะของเขื่อนอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะว่าเป็นลักษณะของเขื่อนแตกแล้วก็น้ำเนี่ยไหลมาท่วม
ท่วมถึงหลังคาบ้านนะคะ ทั้งชาวบ้านทั้งพระสงฆ์หนีตายขึ้นไปอยู่กันบนหลังคา
คือตอนนี้เขาต้องการความช่วยเหลือเยอะเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารน้ำดื่มยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มสิ่งของจำเป็น
คนก็ต้องอบพยพหนีกันแบบนี้ค่ะแล้วก็ตอนนี้อยากจะได้เรือ
เรือในการช่วยอบพยพประชาชนนะคะ
คือตามรายงานข่าวบอกว่าจริงแล้วเมื่อวานนี้ค่ะ
ทางหัวหน้าโครงการจัดสรรที่อยู่ใหม่ให้ประชาชนของโครงการที่สร้างเขื่อนนี้
เขาส่งจดหมายไปถึงหัวหน้าแผนก เขาบอกว่าสภาพเนี่ยมันอันตรายมากเขื่อนใกล้แตกแล้ว
นี่คือภาพล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับที่ท่านดูอยู่ที่หน้าจอเนี่ย
คือภาพณขณะนี้จะมาจากหลากหลาย
จะเห็นว่าน้ำท่วมเฉลี่ยนะครับ๑๕๐เมตร
สูงแบบเยอะอะค่ะครับ
ที่บ้านเวิร์นแคนเนี่ยน้ำสูงสิบห้าเมตรนะคะ ค่ะ อ่าสิบห้าเมตร
แล้วก็ไหลทะลักเข้าท่วมเขตบ้านใหม่บ้านหินลาดบ้านสมองใต้เมืองสนามใส่
หลายพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนตอนนี้นะคะ

แล้วก็เบื้องต้นอย่างที่บอกว่าเขามีหนังสือแจ้งตั้งแต่เมื่อวาน
แล้วก็พยายามแจ้งให้หมู่บ้านที่อยู่ท้ายน้ำค่ะ
พยพแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่สูง
แต่ว่าพอเขื่อนแตกน้ำมันมาเร็วมาแรงนะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่าพอมีจดหมายออกมาเนี่ยนะ
ไปไม่กี่ชั่วโมงคือน้ำมาเลยค่ะคุณผู้ชม

ส่งผลทำให้ตอนนี้กว่า หกพันหกร้อย ครอบครัว
สูญเสียบ้านเรือนและทรัพย์สิน
เพราะว่าถูกน้ำท่วมคนศูนย์หายเบื้องต้น
ตัวเลขตอนนี้กว่าสองร้อยคนแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ว่าสถานการณ์ต่างเป็นยังไง
ลักษณะของเขื่อนที่นั่นเป็นยังไง

แต่ว่าเดี๋ยวคุยกับท่านเอกอักราชทูต
ไทยณเวียงจันทร์สปลาวก่อนนะครับ

ตอนนี้อยู่กับเราที่ไทยรัฐนิวโชว์นะครับ

ก็คือการควบคุมสถานการณ์นะครับ
ในเรื่องที่น้ำทะลักเขื่อนออกมาเนี่ย
ก็ควบคุมสถานการณ์ได้นะครับ
เพียงแต่น้ำที่ท่วมออกมาจำนวนมากเนี่ย

แล้วก็ยังไม่ได้ลดระดับลงนะฮะ
ซึ่งทางการลาวก็ได้กำลังพยายามดำเนินการแก้ไข
เพื่อให้มันเกิดภาวะปกติโดยเร็วที่สุดนะครับ
ครับก็คือน้ำไม่ทะลักออกมาแล้ว

ที่บริเวณดังกล่าวมีคนไทยอาศัยอยู่ไหมคะ
ก็จริงบริเวณใกล้เคียง
แต่ก็มีคนงานอยู่ประมาณยี่สิบสามสิบคนโดยประมาณ
แต่ว่าที่เราได้ตรวจสอบแล้ว
ก็ไม่ได้รับผลคือไม่ได้รับอันตราย
แล้วก็ไร่ส้มนี้เองก็อยู่ในที่ลาบสูงนะฮะ
ข้อมูลตอนนี้ปัจจุบันยังไม่มีข้อมูลคนไทย
ที่ที่ได้รับอันตรายนะครับหรือได้รับผลกระทบจากอุทกภัยครั้งนี้ครับ ครับท่านเอกอัครราชทูตครับอย่างพื้นที่ของเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยเนี่ย เขาอยู่ในเมืองตรงเมืองไหนอะไรยังไง
โดยปกติแล้วเมืองนี้เขาจะทำอะไรกันเป็นหลักครับ
แต่ว่าที่ที่เกิดเหตุเนี่ยก็เพราะพอน้ำทะลักมาเป็นแม่น้ำก็เข้าไหลบ่าเข้ามา
ในเขตชุมชนตำบลต่างๆที่เมื่อกี้ทางพิธีกรได้ได้กรุณาเล่าให้ท่าน ผู้ชมฟังแล้วนะครับ
ซึ่ง ย่านนั้นเนี่ยก็เป็นเป็นย่าน ทางใต้สุดนะครับของประเทศอาลาวที่ ติดต่อกับทางกัมพูชากับทางเวียดนาม นะฮะค่ะ ครับอืม
ก็เป็นย่านที่ ค่อนข้างจะ ห่างคือคืออยู่ทางใต้สุดเลยนะครับ ค่ะ
เห็นตามรายงานข่าวบอกว่าสาเหตุคือฝนตกหนักมากต่อเนื่องหลายวันที่นั่นฝนตกขนาดไหนคะท่านทูตคะใช่
ก็ ขนาดไหนผมผมอาจจะเรียนได้ ไม่ไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่า มันตกมาตลอดต่อเนื่องมานะครับก็เรียกว่า มากกว่าหนึ่งอาทิตย์นะนะฮะ ตกมา ต่อเนื่องโดยตลอด ค่ะ ครับ อืม อ๋อ ค่ะ
แล้วก็พอน้ำปริมาณน้ำมันมากขึ้นที่เหนือเขื่อนเนี่ยมันก็อาจจะเริ่มทะลักแล้วแรงดันน้ำมันก็มากขึ้นด้วย
แล้วก็ตรงตรงที่นั่นร้าวเนี่ยนะฮะหรือที่ซุดก็เป็นเขื่อนดินนะฮะที่ที่เป็นส่วนที่ทำให้กันการสร้างเขื่อนใหญ่
ซึ่งเขื่อนที่สร้างเนี่ยยังยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะฮะอยู่ ในขั้นก่อสร้างก็เขาคาดการณ์แต่เดิมเนี่ยก็คิดว่าจะเสร็จแล้วก็ผลิตไฟฟ้าได้เนี่ยในปีหน้าครับ ค่ะ ครับ อื
คืออยู่ระหว่างก่อสร้างแต่ว่าเขาก็กักเก็บน้ำแล้วอย่างนี้ใช่ไหมฮะ

ท่านครับอย่างพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยถ้าเกิดน้ำจะไปจริงเนี่ยมันจะไปทางไหนไหมฮะท่านพอจะมีข้อมูลไหมฮะ
อันนี้ต้องขอประทานโทษจริงครับผมอาจจะตอบตรงนี้ไม่ได้นะครับ
ไม่เป็นไรครับท่านทีนี้ในส่วนของไทยเราเราจะประสานให้ความช่วยเหลือยังไงไหมครับ
เพราะว่าทราบว่าก็เดือดร้อนกันหนักอยู่สำหรับพี่น้องชาวลาว
ครับก็ตั้งแต่วันนี้มานะฮะทางฝ่ายสถานเอกอัครราชทูตเอง
แล้วก็สถานกงศูนย์ใหญ่ลาวที่สวรรณเขตนะครับ ซึ่งมีเขตอาณาดูแลนะครับ
ทางด้านแขวงจำปาศักดิ์กับแขวงอัตปือเนี่ยก็ได้ประสานกับทางแขวงนะฮะ
รวมทั้งกับทาง ทางทางการของลาวเนี่ยเพื่อจะขอรับทราบว่าเขาต้องการความ ช่วยเหลือ อะไรเป็นพิเศษบ้างไหม ขาดสะบัด หารถ อาจจะได้
ซึ่งใน เบื้องต้นเนี่ยก็เป็นความช่วยเหลือที่เมื่อกี้ทางท่านพิธีกรก็ได้ได้ กล่าวให้ให้ท่านผู้ชมได้ทราบแล้ว ครับ
แต่ในการนี้เองเนี่ยนะฮะ ท่านพลเอกประยุทธ์นะครับท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็ได้มีสาร นะฮะแสดงความเสียใจอย่างยิ่งนะครับ
ต่อเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะฮะแล้วก็ได้ในนามของพี่น้องคนไทยด้วยนะครับแล้วก็ เราก็ในฐานะมิตรประเทศเนี่ยนะฮะ ที่ใกล้ชิดเนี่ย
ท่านก็บอกว่าทางรัฐบาลไทยก็พร้อมที่จะสนับสนุนและช่วยเหลือในการบรรเทาสาธารณภัยครั้งนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างเต็มที่
เราก็กำลังรอประสานอยู่ว่าทางลาวมีความต้องการอะไรเป็นพิเศษไหมเพราะเราอยากให้ความช่วยเหลือในสิ่งที่เขาต้องการนะฮะ
บางครั้งข่าวในช่วงนี้มันก็มีถนนหนทางก็ไม่สะดวกน้ำท่วมนะครับสะพานก็ขาดบางทีการลำเลียงของอะไรบางอย่างไปในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ทำได้โดยง่ายดายนัก
เพราะฉะนั้นเราก็ประสานกับทางการลาวอยู่อย่างใกล้ชิดว่ามีอะไรที่เราจะช่วยได้ เดี๋ยวขอให้เขาบอกเราเลยนะฮะในฐานะมิตรมิตรมิตรประเทศ
แต่ในขณะเดียวกันทางสถานเอกอัครราชทูตทางสถานกงสุลใหญ่ เราก็ได้ ระดมเชิญชวนนะฮะให้นักธุรกิจให้คนไทย
ที่อยู่ในลาวเนี่ยที่มีจิตศรัทธาก็ได้ร่วมกันบริจาคนะครับทรัพย์สินเงินหรือสิ่งของนะฮะที่จำเป็นเข้ามา
เราก็พร้อมที่จะเป็นตัวกลางในการที่จะช่วยนำความช่วยเหลือเนี่ย
ไปมอบให้ทางการลาวเพื่อไปช่วยผู้ประสบอุทธกภัยครั้งนี้ครับ
ค่ะท่านทูตคะตอนนี้ทางการลาวได้มีการประกาศ
คำเตือนหรือว่าการเตรียมความพร้อมอะไรเพิ่มเติมเป็นกรณีพิเศษเพิ่มอีกไหมคะ อ๋อก็ก็ไม่อ่าไม่
ไม่มีเป็นกรณีพิเศษนะครับอย่างที่ผมเรียนเนี่ย
เขาก็ได้ประกาศมาว่าเขาก็ได้ควบคุมเรื่องสถานการณ์นะฮะใน
ในเรื่องการที่น้ำไหลทะลักเขื่อนเนี่ยมาได้แล้ว
อันนี้ตามที่ข้อมูลที่ทางการ ลาวได้ได้แจ้งนะครับ อืม
เขาเคยเจอปัญหาหนักขนาดนี้ไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของเขื่อนแตก

ครั้งนี้ก็ก็เป็นครั้งหนึ่งนะคะนี่ที่ที่ถือว่าหนักมากนะฮะ
แล้วก็เกิดขึ้นโดยกระทันหันหลังจากที่มีการเตือนภัยก็เวลาไม่ไม่กี่ชั่วโมง นะฮะ
น้ำก็ก็ทะลักเข้ามานะครับ
แต่แต่แต่สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับผมเองที่อยากจะเรียนผ่านท่านผู้ชมก็คือคือใน
ในยามนี้นะฮะที่ประเทศเพื่อนบ้านเราได้ ประสบภัยเราในฐานะคนไทย

โดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลก็พร้อมที่อยากจะให้ความช่วยเหลือ
และตอนนี้เรารอฟังอยู่ว่ามีอะไรเป็นพิเศษไหมที่เขาอยากให้เราช่วยเนี่ย
นะครับทางรัฐบาลยินดีเต็มที่นะครับ ค่ะ ครับ
ตอนนี้พอจะมีข่าวไหมครับท่านครับว่าที่จะต้องเร่งแก้ปัญหากันในขณะนี้
เรื่องของการไปอุดช่องที่มันแตกอะไรพวกนี้
หรือว่าระบายน้ำทำให้กลับคืนสู่สภาพปกติช่วยเหลือชาวบ้านพวกนี้
เขาจะใช้วิธีอะไรยังไงครับ
อันนี้ผมยังไม่ทราบข้อมูลนะครับยังไม่ได้รับแจ้งมา
ก็ยังคิดว่าทางฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่อยู่ในพื้นที่เขาก็คงกำลังพิจารณาดูอยู่นะครับ ค่ะ ครับ
ขอบพระคุณท่านนะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้นะครับ
มีอะไรคงต้องสอบถามกันเพิ่มเติมนะครับถ้ามีอะไรคืบหน้าขึ้นมา

ท่านเอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์สปปลาวนะครับท่านเกียรติคุณชาติประเสริฐนะครับ
เท่ากับว่าณขณะนี้ น้ำสามารถที่จะคุมระดับได้ก็คือเรื่องของการไม่ไหลทะลักออกมาเพิ่มเติม

ใช่น้ำมันยังสูงอยู่ค่ะสิ่งที่ต้องการอย่างที่บอกค่ะเขายังอยากได้เรืออยู่
เพราะว่าจะต้องช่วยอพยพชาวบ้านอพยพประชาชนที่อยู่บริเวณดังกล่าวเพราะว่ายังต้องเตรียมรับมือกันอยู่นะคะ
ล่าสุดเนี่ยมีทางกรมอุตุนิยมและอุทธกศาสตร์ของลาวเขาก็แจ้งเตือนว่าฝนยังคงจะตกอยู่อะค่ะ
ความเสียหายในเบื้องต้นนี้เราสามารถประเมินได้บ่และในในระบบการนะนะการสื่อสารเด้มันในปัจจุบันนี้การสื่อสารทางโทรทางผ่านโทรศัพท์นี่อยู่ในจุดพื้นที่ที่เกิดเหตุนี้สามารถสื่อสารกันได้บ่
เพราะว่าที่นี่ยังมีตัวเลขมีตัวเลขอย่างยืดเกี่ยวกับผู้เสียชีวิต
ที่แน่นอนหรือว่าผู้ชูนหายในรายงานนอกมีแต่ว่า
บ่ทันสามารถประเมินได้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ยังบ่ทันตัวเลข

เลขยั่งยืนเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตที่แน่นอนหรือว่าผู้สูญ

จังได๋ก็สิมีผลเสียหายอันสูงอันแหละอันหลายว่าซั่น เจ้าเจ้าเจ้า

เขาก็รายงานว่าถนนถูกตัดขาดคือหลายเส้นทางเลยนะคะ
แล้วก็หลายพื้นที่คนในครอบครัวศูนย์หาย
แต่เขายังมั่นใจว่ายังมีชีวิตอยู่ยังรอคอยการค้นหาอยู่นะคะ

ตอนนี้ก็รอในส่วนของเจ้าหน้าที่เขาให้การช่วยเหลือคือมีเฮลิคอปเตอร์บิน
แล้วก็ช่วยเหลือคนที่ไปอยู่แบบบนหลังคาค่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมเราจะให้ดูภาพไปเรื่อยนะครับ
เพราะว่ามีภาพที่ส่งมาเยอะนะครับ
สำหรับทางสื่อต่างนะครับ
เกี่ยวกับพื้นที่ที่ประสบเหตุในขณะนี้ที่สปลาวนะครับ

เกี่ยวกับเรื่องของเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยที่แตกในขณะนี้นะครับ

เป็นส่วนหนึ่งของโครงการเขื่อนขั้นบันไดเซเปียนเซน้ำน้อย
มีด้วยกันทั้งหมดห้าเขื่อนนะฮะ
เป็นเขื่อนลักษณะที่เรียกว่าเขื่อนดินปิดช่องเขาต่ำ
หมายถึงว่าเป็นเขื่อนเสริมพิเศษ
ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรวบรวมน้ำในอ่างเก็บน้ำ

เพื่อให้สามารถยกระดับน้ำให้สูงขึ้นแล้วก็เก็บน้ำได้
โครงการนี้ตั้งอยู่บนลำน้ำสาขาของแม่น้ำโขง
จุดที่แม่น้ำเซเปียนบรรจบกับแม่น้ำโขงที่ปากเซ
จากข้อมูลก็คือบริเวณเขื่อนดินปิดช่องเขาต่ำ
ดีของโครงการเซเปียนเซน้ำน้อยได้แตกออกมาประมาณสองทุ่ม
ของเมื่อคืนที่ผ่านมาคือเมื่อคืนวันจันทร์นะฮะ
แตกเนี่ยความยาวประมาณสองร้อยห้าสิบเมตร
เขื่อนแห่งนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างมีกำหนดจะแล้วเสร็จปีสองห้าหก
คาดว่าจะสามารถผลิตไฟฟ้าได้ สี่ร้อยสิบ เมกะวัตต์
โดยจะขายให้ประเทศไทย สามร้อยเจ็ดสิบ เมกะวัตต์
เป็นโครงการที่มีสัญญาก่อสร้างลักษณะสร้างให้บริการแล้วก็โอน
มีอายุสัมปทานทั้งหมดยี่สิบเจ็ดปี
เป็นโครงการร่วมทุนระหว่างกลุ่มบริษัทจากเกาหลีใต้แล้วก็ไทยด้วยนะฮะ
ทีนี้ทางหัวหน้าโครงการจัดสรรที่อยู่ใหม่ให้กับประชาชนในโครงการนี้เนี่ย
คือเขาต้องให้ประชาชนออกจากพื้นที่แล้วก็หาที่อยู่ให้ใหม่
ใช่ค่ะเขาทำหนังสือแจ้งเตือนตั้งแต่เมื่อวานอย่างที่ได้บอกไป
แต่พอหนังสือส่งไปไม่กี่ชั่วโมงคือน้ำมาเลยไงคะ
ราฟิกที่อยู่หน้าจอตอนนี้ก็ทำให้เห็นว่า
โครงการเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยเนี่ยมูลค่าการก่อสร้าง สามหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบ ล้านบาท
ยังไม่เสร็จใกล้ เสร็จนะคะคาดว่าจะเสร็จ ปีสองพันสิบครับ อืม
แล้วก็ความสำคัญของเขื่อนมันคืออะไรบ้าง
ถ้าฟังจากท่านเกียรติคุณที่เราได้คุยเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ท่านเอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์สปปลาวเนี่ยคือพื้นที่ตรงเนี้ย
ไม่ได้เป็นพื้นที่เมืองคนไม่ได้อาศัยอยู่
แต่มีคนที่ถูกกันออกจากพื้นที่สร้างเขื่อนมาอยู่ในจุด
ที่เขาจะต้องหาพื้นที่ให้อยู่ซึ่งทั้งหมดได้รับแจ้งเมื่อวานนี้
หัวหน้าโครงการจัดสรรที่อยู่ใหม่ให้ประชาชนของโครงการนี้ส่งจดหมาย
ไปถึงหัวหน้าแผนกจัดสรรที่อยู่ใหม่ของโครงการแขวงจำปาศักดิ์และแขวงอัตตปือ
โดยระบุว่าสภาพการอันตรายอย่างมาก
เนื่องจากมีน้ำหลากจากแนวสรรเขื่อนและเขื่อนดินปิดช่องเขาต่ำดี

จดหมายระบุว่าหากเขื่อนแตก
น้ำปริมาณ ห้าพัน ล้านตันจะไหลไปด้านท้ายด้านท้ายน้ำ
เข้าสู่แม่น้ำเซเปียนในจดหมายระบุ
ให้มีการเร่งเตือนฉุกเฉินแจ้งให้หมู่บ้านด้านท้ายน้ำอบพยพ

แต่ในเวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังมีการออกจดหมาย
ค่ำของวันจันทร์เขื่อนก็ได้แตกออก
ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมทะลักในปริมาณมหาศาลไปด้านท้ายน้ำ
แตกของเขื่อนเป็นผลมาจากฝนที่ตกหนักตามฤดูอย่างต่อเนื่อง
และฝนที่ตกหนักโดยเฉพาะในพื้นที่นี้

ส่งผลให้กว่า สี่พัน ครอบครัว
แต่บางตัวเลขระบุว่ากว่า หกพันหกร้อย ครอบครัว
ต้องสูญเสียบ้านเรือนและทรัพย์สินเนื่องจากถูกน้ำท่วม
และยังมีผู้สูญหายอีกกว่าสองร้อยคน

บ้านท่าบก หินลาด สมอใต้ ท่าแสงจันทร์ ท่าหินใต้ ท่าม่วง สนามชัย แขวงอัตตปือนะคะ

ชาวบ้านเหล่านี้ค่ะเขาถูกอบพยพที่อยู่ใหม่ก่อนหน้านี้
แล้วก็ได้รับผลกระทบในเรื่องของการสร้างเขื่อน
เขาก็ไม่มีที่ทำมาหากินเขาก็ถูกย้ายมาตั้งแต่เริ่มสร้างอะนะคะ
ทีนี้เนี่ยก็มาเจอกับเขื่อนแตกอีก
ก็ต้องอบพยพไปอีกเพราะว่าต้องหนีน้ำไปอีกอะค่ะ
เนี่ยสูญเสียบ้านเรือนทรัพย์สินสมาชิกในครอบครัวไปนะคะ
คือผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าตอนนี้เนี่ย
ก็เกิดคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบเขื่อน
ว่าจะสามารถรองรับสถานการณ์ที่ฝนตกหนักมากได้หรือเปล่า
เพราะว่าอย่างกรณีนี้เป็นฝนตกหนักตามฤดูกาล
คือมันไม่ได้เป็นมรสุมอะไรเป็นพิเศษ
ก็คือเป็นฝนตกตามฤดูกาลแต่มันตกค่อนข้างหนัก
พอตกหนักปุ๊บอ้าวมาเจอเขื่อนดินแตกแบบนี้ค่ะ

แล้วก็เกิดคำถามเรื่องของระบบเตือนภัย
ว่าการเตือนภัยมันล่าช้าไปไหมมันมีประสิทธิภาพหรือเปล่านะคะ
การแจ้งเตือนล่วงหน้ามันอาจจะไม่ล่วงหน้าเพียงพอ
ซึ่งก็ทำให้ประชาชนที่อยู่แถวนั้นได้รับความเดือดร้อนนั่นเองนะคะ
เพราะว่าส่งหนังสือไปเมื่อวานใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่กี่ชั่วโมงคือมันมาเลย

แต่ที่น้ำทะลักเข้ามาเนี่ยคือแบบช่วงค่ำ
อาจจะใช้เวลาเดินทางของน้ำ

ดีนะฮะเขาเรียกว่าสเตดียม

เป็นเหมือนเขื่อนย่อยดีด็อกอย่างนี้ค่ะใช่
สูงสิบหกเมตรยาวแปดร้อยเมตร

มีความยาวสองร้อยห้าสิบเมตร
ปริมาณน้ำที่ไหลผ่านเขื่อนไปแล้ว
ก็ประมาณสี่ร้อยล้านลูกบาทเมตร

ที่ก็บอกว่าหกร้อยกว่าล้านลูกบาท

ความจุของเขื่อนทั้งหมดเนี่ยมี หนึ่งพันสามสิบสี่
ล้านลูกบาทเมตรคาดว่ายังมีน้ำที่จะสามารถ
ไหลผ่านเขื่อนที่แตกนี้ได้อีกสองร้อยล้านลูกบาทเมตร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้ายังอุดไม่อยู่นะ
แต่ก็น่าจะหยุดลงได้ ในวันพรุ่งนี้
ตามน้ำที่ไหลออกมานะครับ แต่หมายความว่าอาจจะต้องเตรียมพร้อมรับมือ
กับอีกสองร้อยล้านลูกบาทเมตรที่อาจจะไหลผ่านเขื่อนแตกมาอีกอะค่ะ

แล้วก็ตอนนี้มีหมายเลขบัญชีขึ้นให้หน้าจอนะคะ
สำหรับการช่วยเหลือพี่น้องชาวลาว
ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์เขื่อนแตกนะคะ
เราขึ้นหมายเลขบัญชีเพื่อที่จะบริจาคไปช่วยเหลือได้

เดี๋ยวท่านผู้ชมลองฟังเสียงในคลิปของชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่
แล้วเขาก็ออกไปสำรวจแล้วเขาไปถ่ายกันหน่อยนะฮะ
ว่าเขาได้พูดคุยหรือว่าเขาเจอสภาพ

ทางตัดใหม่ห้วยกอง ขวาขาดเนาะ แล้วบ่แม่นขวาขาดทางขาด ทางนี้มันใส่บ่ได้เด้อไผมาทางนี้ก็ให้ กลับคืนซะ ทางนี้คน
หลีกเลี่ยงเนาะไปทางคันสิไปอัตตปือก็ให้ไปทางท่าแตง ทางเซกอง เส้นทางนี้มันใส่บ่ได้แล้ว ขาดสะบั้นเนาะ ถ้ารถจักรหัน

นี่แหละค่ะคือภาพความเดือดร้อนนะคะ
แต่ว่าถ้าถามว่าเขื่อนนี้มีความสำคัญขนาดไหน
ก็เป็นเขื่อนหลักที่มีความสำคัญในเรื่องของการจ่ายกระแสไฟนะคะ
แล้วก็มีบริษัทที่ถือหุ้นอยู่หลายประเทศนะคะ

บริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีโฮลดิ้งของไทยถือหุ้นอยู่

รัฐวิสาหกิจของสปลาวถือหุ้นอยู่ร้อยละ
ส่วนอีกร้อยละห้าสิบเอ็ดเป็นของบริษัทเกาหลีสองบริษัทที่ถือหุ้นอยู่นะคะ
กำลังการผลิตกระแสไฟฟ้าขนาด สี่ร้อยสิบ เมกะวัตต์
ก่อสร้างไปแล้วร้อยละเก้าสิบนะคะ
โครงการนี้เนี่ยมีระยะเวลาการซื้อขายไฟฟ้าระหว่างไทยกับสปปลาวนะคะ
เป็นระยะเวลา ยี่สิบเจ็ด ปี
ซึ่งก็จะจำหน่ายกระแสไฟฟ้าให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตของประเทศไทยนะคะ

ส่วนอีก สี่สิบ เมกะวัตต์จะส่งให้การไฟฟ้าสปป.ลาว
จากผลผลิตการจำหน่ายกระแสไฟฟ้าจากเขื่อนนี้เนี่ย
คาดว่าจะสามารถสร้างรายได้ให้กับทางการลาวประมาณ แปดหมื่นแปดร้อยสามสิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐต่อปี
แต่ก็มาเจอปัญหาเขื่อนย่อยแตกซะก่อน
ดังนั้นก็เกิดคำถามว่าจะส่งผลกระทบกับการส่งไฟฟ้าให้กับไทยหรือเปล่า
บริษัทที่ถือหุ้นที่มีของไทยถือหุ้นด้วยส่วนหนึ่ง

บอกว่าก็ไม่กระทบนะคะ
เพราะว่ามันจะไม่มีผลต่อการส่งไฟฟ้า
เพราะว่ากำหนดเริ่มจ่ายไฟฟ้าเนี่ยคือเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นู่นนะคะ

ยังไม่เริ่มเลยค่ะก็ไม่น่าจะส่งผลกระทบอะไรนะ คะ ครับ อืม
แต่ว่าปัญหาก็คือว่าเป็นคำถามแล้วครับเพราะว่า ในปัจจุบันเนี่ยมีการก่อสร้าง
หรือว่ามีแผนที่สปลาวจะก่อสร้างโครงการพลังงานไฟฟ้า
ที่ต้องทำเขื่อนลักษณะแบบนี้ อีกเจ็ดสิบกว่าแห่งตลอดทั่วสปปลาว
เพราะฉะนั้นถ้าเจอปัญหาแบบนี้อีกเนี่ยจะดูแลแก้ไขกันได้ยังไงนะครับ
ปัญหาในขณะนี้หนึ่งก็คือช่วยเหลือชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมสูงนะฮะ
คนที่ศูนย์หาย ยังหาไม่เจอเนี่ย ใช่ค่ะ
แล้วก็คนไทยที่อยู่ที่นั่นมีไม่เยอะนะครับ
ฟังจากที่ท่านเอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์สปปลาวที่บอกกับเรานะครับ
ก็จะเป็นผู้ที่ไปทำไร่ส้มอยู่นะฮะ
เป็นสวนส้มธนทรนะครับ
แต่ก็ไม่ได้มีคนงานอยู่เยอะ

ขณะนี้ทางการลาวต้องการความช่วยเหลือนะครับ

จากกรณีที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ
มีเพจ เฟซบุ๊กเพจเวียงจันทร์ไทม์นะครับ

เจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลลาวได้ลงพื้นที่
เพื่อสั่งการช่วยเหลือประชาชนที่กำลังประสบอุทธกภัยอย่างเร่งด่วนแล้ว
แต่ว่าขณะนี้ปริมาณน้ำก็ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เพราะยังต้องมีการปล่อยน้ำออกมาจากเขื่อน
เพื่อป้องกันเขื่อนเสียหายเพิ่มเติม

เจ้าหน้าที่แขวงอัตตปือยังเปิดเผยกับเวียงจันทามส์
บอกว่าขณะนี้สิ่งที่เป็นที่ต้องการอย่างยิ่งคือ
เรือจำนวนมากเพื่อใช้ในปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทธกภัย
แล้วสถานเอกอักราชทูตณเวียงจันทร์
ก็ได้ขอเชิญท่านที่ต้องการช่วยเหลือชาวลาวนะ
ขณะนี้นะครับร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือได้นะฮะ
เมื่อสักครู่นี้เราก็ขึ้นเบอร์ที่หน้าจอไว้ให้แล้ว
ใช่ค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับชาวลาวตอนนี้นะคะ
เดี๋ยวก็ต้องเตรียมรับมือกับฝนด้วยนะคะ
แล้วก็ฝนจะตกหนักในหลายพื้นที่เลยค่ะ